ช่วงนี้นะครับหากใครยังไม่มีสถานที่ในการดูบอลเราแนะนำเลยนะ

เห็นบรรยากาศเห็นภาพมีคนโพสต์กันในโลกโซเชียล
ครับคือเป็นงานของธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเขาชวนนะครับ

เขาบอกว่าจำลองเหตุการณ์เหมือนเราได้ดูบอลที่นู่นนะ
แล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยในงานนะคะ

เอาใจคอลูกหนังชาวไทยแบบสุดไปเลยนะครับ
ให้กลายเป็นสนามเชียร์บอลเสมือนจริง
ที่ยกกันมาไว้กลางใจเมืองไปเลย
กับแมชถ่ายทอดสดบอลโลกนัดสำคัญสำคัญทุกนัด

ที่ผู้มาร่วมงานจะได้อิ่มอร่อยกับอาหาร
ร้านดังถึงยี่สิบหกร้านค้า
ใช้ร่วมสนุกเชียร์ทีมโปรด
ลุ้นแล้วก็เชียร์กันไปจนถึงรอบชิงที่สามและชิงชนะเลิศในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้
น่าดูนะคะถ้ายังใครว่างยังหาที่ดูบอลไปดูกันได้จนถึงเกมนัดชิงชนะเลิศเลย